เมื่อวานนายกรัฐมนตรีเพิ่งจะกดปุ่มแก้หนี้นอกระบบนะ
วันนี้นะฮะทางด้านจังหวัดหนองคาย
ปล่อยกู้ดอกเบี้ยเกินอัตรากฎหมายกำหนด
ซึ่งถ้าดูดอกของ เจ้าแม่เงินกู้รายนี้นะ
ดอกร้อยละห้ายังไม่โหดหนักนะ

อันนี้กู้ร้อยดอกห้าบาท

แต่บางที่กู้หมื่นดอกเข้าไป สองพัน แล้วคุณ
แล้วก็เจ้าหนี้รายนี้โอดเหมือนกัน
ก็ไม่มีลูกหนี้มาจ่ายนะ

ทหารตำรวจเมืองหนองคายนำหมายเข้าตรวจค้นบ้านของนางสาว
อายุห้าสิบแปดปีในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตำบลค่าย

หลังได้รับการร้องเรียนว่าปล่อยเงินกู้เก็บดอกเบี้ยโหด
นางสาวนิตรดีเจ้าแม่เงินกู้ก็บอกว่า
ก็ปล่อยเงินกู้นอกระบบจริงฉันปล่อยจริง
แต่คิดในอัตราดอกเบี้ยร้อยละห้าต่อเดือน
ก็มีลูกค้าหลายรายนะมีทั้งที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน

เก็บเงินคืนฉันขอบ่นหน่อยเถอะเขาบอกแบบนี้

รายก็ต้องฟ้องร้องกันที่ชั้นศาล
ลูกหนี้คนไหนจ่ายก็ไม่มีปัญหาล่ะค่ะ
แต่ลูกหนี้บางคนไม่จ่ายเลยสักบาทนะคะ
ทวงทั้งโทรศัพท์หาก็ปิดโทรศัพท์หนีไป

แต่ก็เจ้าหนี้ก็บอกเห็นใจฉันบ้างสิคะ
ก็ไม่ยอมทำอะไรสักอย่างกับร้องเรียนว่าเก็บดอกเบี้ยโหดอีก
ก็อยากจะร้องเรียนกลับบ้างเหมือนกันนะคะ
โดยงานไหนจะช่วยตามเงินดิฉันคืนได้บ้างคะ
จะได้ไม่คิดดอกเบี้ยก็ได้
คือฉันไม่คิดดอกก็ได้ขอเงินต้นฉันคืน
โดยตัวเองเก็บดอกเบี้ยถูกแล้วนะครับ
ถึงขั้นร้อยละสิบถึงยี่สิบบาทต่อเดือนนะครับ

เอกสารที่พบมีทั้งหนังสือสัญญาเงินกู้จำนวนมาก

เอกสารไม่มีสัญญาค้ำประกันอีกสิบหกแฟ้ม
มุดบัญชีธนาคารอีกถึงสิบแปดเล่ม

เขาต้องเอาสมุดบัญชีธนาคารไปวางไว้
ทำอย่างนี้ครับเป็นคนไปเคยกู้
แต่ว่าที่นี่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะเพราะว่าไม่เอามาคืน

พอเงินเดือนเข้ากดปุ๊บออกเลยนะครับ
แล้วก็ที่เจ้าหน้าที่ได้มีเล่มทะเบียนรถยนต์อีกเก้าแฟ้ม
อย่างไรก็ตามนะฮะคุณเจ้าแม่เงินกู้นอกระบบ

เพราะว่าถือว่าปล่อยเงินกู้นอกระบบผิดกฎหมายอยู่ดี
ใช่ค่ะนายกรัฐมนตรีบอกว่าหลังจากนี้นะคะ

จะได้เป็นเจ้าหนี้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ